พาไปดูเหตุการณ์ที่สุพรรณบุรีปกติเราได้ยินในน้ำมีปลาในนามีข้าว
นายังมีข้าวต่อไปแต่คราวนี้ในน้ำมีระเบิดค่ะ
เป็นคลังแสงย่อมเลยนะคะทั้งระเบิดทั้งเครื่องกระสุนปืนเยอะเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชม
แม้สภาพจะเก่าแต่มันพร้อมใช้งานได้ทุกเมื่อนะคะ
ไปเจอกับพลเมืองดีซึ่งเป็นคนแรกที่เป็นคนไปพบระเบิดชื่อว่าคุณเจษดา
ผู้เจริญอายุสามสิบสี่ปีนะคะเล่าบอกว่าตัวเองเนี่ยลงไปเล่นน้ำในคลอง
เป็นคลองวัดป่าโพพระยาบริเวณใต้สะพานหลวงพ่อปีค่ะ
ตรงจุดนี้ลงไปเล่นน้ำได้สักพักจู่เดินไปเดินมาเหมือนเหยียบอะไรบางอย่าง
วัตถุอะไรบางอย่างใต้น้ำก็เลยตัดสินใจดำลงไปดูทั้งดำแล้วก็คลำนะคะ
ไปพบว่าเป็นวัตถุคล้ายกับระเบิดเอาล่ะเอาให้แน่ใจลงไปดูอีกรอบหนึ่ง
ถึงกับพังงะเลยเพราะว่าพบระเบิดและเครื่องกระสุนปืนเยอะจำนวนมากค่ะ
ตัดสินใจรีบให้ญาติไปบอกเจ้าหน้าที่
จากนั้นเอาล่ะเพื่อความเชี่ยวชาญ
ประสานไปที่นักประดาน้ำเลยนะคะให้นักประดาน้ำเนี่ยลงไปช่วยงมหาใช้เวลานานกว่าหนึ่งชั่วโมง
และกระสุนปืนสงครามชนิดต่างๆอีกจำนวนมากซึ่งเจ้าหน้าที่นำมาตรวจสอบอย่างที่บอกไปแม้จะเก่าแต่พร้อมใช้งานนะคะ
ตำรวจก็คาดเหมือนเดิมคาดว่าคนที่ครอบครองน่าจะกลัวความผิดก็เลยเอามาโยนทิ้งน้ำแบบนี้ค่ะ